ทีนี้ลูกสาวคนโตตอนนี้โอ้โหเขาไม่ไหวแล้วเธอไม่รู้ว่า

แต่เธอหวังว่ายังอยากจะเจออยู่
ทั้งพ่อแม่แล้วก็น้องอีกสองคน

คุณแม่ชื่อนางสาวนรมนเพชรบุญมีอายุสี่สิบเอ็ดเช่นกัน
น้องสองคนของเธอชื่อว่าเด็กชายนรเบศอายุสิบสองปี
และเด็กหญิงฮารินดาอายุเจ็ดปีครับ
ทะเบียนบ่อใบไม้พอพานสามศูนย์ห้าสามสุโขทัยนะครับ
ออกจากบ้านในอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยเมื่อสิบเมษายน
ตอนนั้นคุณพ่อคุณแม่บอกกับลูกสาวคนโตว่าเนี่ยเดี๋ยวจะไปเที่ยวช่วงสงกราน
แต่ หลังจากนั้นติดต่อไม่ได้อีกเลยครับ หายไปทั้งสี่คนเลย
นักข่าวลงพื้นที่ไปที่ตำบลนาขุนไกรอำเภอศรีสำโรงที่สุโขทัย
ไปเจอกับนายสอบบุญชูหรือว่าตาล้วนอายุหกสิบเก้าปี
ตาล้วนเนี่ยเป็นพ่อของนายนิรุธที่หายไปนะ
ตาล้วนเล่าให้ฟังแบบนี้ว่าลูกชายกับครอบครัวที่อยู่ที่บ้านที่อำเภอทุ่งเสลี่ยมมาประมาณสองปี
มีอาชีพเกษตรกร แล้วตาล้วนก็มารู้ว่าลูกชายหายไปจากบ้านเพราะว่า
น้องอุ้ยหลานสาวคนโตมาบอกว่าจะพากันไปเที่ยวช่วงสงกรานต์นี่แหละเอาไปฟังตาล้วนหน่อย
แล้วล่าสุดนี่คือลูกชายก่อนจะหายไปเขามาหามาหาลุงนี่นานไหมกี่วันก่อนจะหาย
มันป่วยอะมันป่วยแล้วมันไปอยู่นู่นประเดิมมันอยู่ไปมาอยู่นี่แหละหอนมันก็ครึ่งเดือนแหละ

ก็นับไปได้ก็ไม่รู้จะเกิดขึ้นก็ไม่ได้นับ
ส่วนลูกสาวคนโตของครอบครัวที่หายไปนะครับ นางสาวฮิรัญญาบุญชูหรือว่าน้องอุ้ยอายุ สิบเก้า ปี
ก็เล่าแบบนี้ว่าเธอเนี่ยติดต่อกับพ่อครั้งสุดท้ายเลยนี่เล่าไปปาดน้ำตาไป
ติดต่อกับพ่อเมื่อสิบเมษานั่นคือครั้งสุดท้ายเลยนะที่ได้คุยกับพ่อ
โดยมีการแชทกันครับแต่หลังจากนั้น ติดต่อไม่ได้อีกเลย
ตอนนี้ทั้งพ่อทั้งแม่แล้วก็น้องอีกสองคน หายจ้อยไปเลยไร้วี่แววเธอนี่เป็นห่วงอย่างมากเลยครับ
พ่อเขาติดต่อมาวันที่เท่าไหร่ลูก วันที่สิบตอนเย็นค่ะ

แล้วหลังจากวันที่สิบก็ติดต่อไม่ได้เลย
แล้วปกติเราติดต่อกันทุกวันป่ะครับ แล้วปกติพ่อเขาอยู่ที่ไหนครับ ทุ่งเสลี่ยมอยู่กับแม่อ๋อแล้วเขาทำอาชีพอะไรคุยกันตลอดค่ะ อยู่ทุ่งเสลี่ยม
พี่นุ่นพอทราบไหม อ๋อเกษตรกรถ้าพ่อหรือแม่รับชมข่าวแล้ว เกษตรกร
อยากจะให้ติดต่อกลับมา เป็นห่วง แม่น้องอยู่ที่ไหน แม่หนูหน่อย โอ้ย คือถ้า ถ้าทั้งสี่ท่านยังอยู่แบบปกติดีเนี่ย
ท่านก็คงต้องเป็นห่วงลูกสาวคนโตเขาคงจะสื่อสารกลับมาบ้างแล้วล่ะ
ต้องหาทางติดต่อหาลูกสาวคนโตบ้างอะ สิบวันแล้วนะ
เออแต่คุณผู้ชมเชื่อไหมนี่ผ่านมาสิบวันเบาะแสที่ตำรวจมีน้อยมาก
พี่ปุ้ยพี่เบิร์ดคุณผู้ชมฮะ ตำรวจสภบ้านไร่เนี่ยบอกว่า
มีการไปลงพื้นที่ประสานเช็คกล้องวงจรปิดตามจุดต่างๆที่คาดว่ากระบะของทั้งสี่คนน่าจะแล่นผ่านไป
เบาะแสเดียวเลยที่เจอคือกล้องวงจรปิดที่สี่แยกวชิรบารมีจังหวัดพิจิตรครับ
เจอว่ารถกระบะคันนั้นแล่นผ่านเมื่อเจ็ดเมษานะเจ็ดเมษามุ่งหน้าเข้าจังหวัดนครสวรรค์
นั่นแหละคือเบาะแสเดียวที่ตำรวจมีตอนนี้ ตำรวจบอกอะใครมีเบาะแสเพิ่มเติมเนี่ยแจ้งได้ที่ญาติหรือไม่ก็ที่ตำรวจสภ.บ้านไร่ได้ตลอดเวลาเลยนะครับ
ทีนี้นอกจากตำรวจแล้วนะ
จากนั้นในวันที่เจ็ดเมษามีการนัดนายหน้าให้มารับรถกันที่ปั๊มน้ำมันเขื่อนนเรศวรที่พิษณุโลก
ทำสัญญาซื้อขายกันเสร็จตอนบ่ายสามโมงสี่สิบนาที
แล้วก็มีภาพนางสาวนรมนเนี่ยส่งมอบเอกสารให้กับนายหน้านี่เอกสาร เอกสารซื้อขายรถนะฮะ อืม
จากนั้นเนี่ยแยกย้ายกันแล้วก็มีนายนิรุธ
ซึ่งเป็นคุณพ่อเนี่ยมารับรับตัวภรรยาก็คือนางสาวนรมนไป
มีอีกเบาะแสหนึ่งเป็นเบาะแสเส้นทางรถกระบะต่อมาว่าเช้าวันที่
ขับรถลงมาจากกรุงเทพ ไปขายต่อครับ เอารถไปขายต่อให้กับนายหน้าคนที่สองที่จังหวัดสมุทรปราการ
และขายต่อให้ในหน้าคนที่สามชาวจังหวัดเลย
แล้ววันที่เก้าเมษาขายต่อให้กับนายหน้าคนที่สี่ที่จังหวัดอุดรธานีครับ
โดยวันที่สิบเมษายนนายหน้าคนที่สี่ประกาศขายรถในหน้าเพจ
แล้วก็จอดรถขายที่หน้าเต็นต์รถมือสองในจังหวัดอุดรธานีด้วยฮะ
วันที่สิบเมษาเพจเต็นต์รถมือสองมีการไลฟ์ด้วยคุณผู้ชม
ไลฟ์ขายรถกระบะทะเบียนบใบไม้พอพาน สามศูนย์ห้าสาม สุโขทัยคันนี้ด้วยฮะ
พอเป็นข่าวไปครับ ทางเพจได้โพสต์เมื่อช่วงสามทุ่มครึ่งเมื่อวานนี้
ชี้แจงเส้นทางของรถกระบะคันนี้ว่าเต็นต์เนี่ยซื้อมาอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
ตั้งแต่เก้าเมษาที่ผ่านมาแล้ว แล้วเขาก็มีการเขียนทิ้งท้ายว่า
ขอให้พบทั้งครอบครัวนี้โดยเร็วครับ ชาวเน็ตหลายคน พอเห็นไทม์ไลน์
ที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้นะ มาแสดงความคิดเห็นกันใหญ่เลยครับว่า อืม
มันดูแปลกนะคุณผู้ชมพี่เบิร์ดพี่ปุ้ยฟัง
เนื่องจากว่าครอบครัวเนี่ยบอกว่าออกจากบ้านวันที่สิบเมษา
แต่พบว่าเต็นต์รถซื้อรถไปวันที่เก้าเมษา
คุณผู้ชมถ้าใครนะเจอเบาะแสอะไรคือช่วงนี้นอกจากพึ่งตำรวจแล้วต้องพึ่งชาวเน็ตด้วย
ต้องพึ่งนักสืบชาวเน็ตด้วยนักสืบโซเชียลด้วย
ช่วยหาบ่อแสหน่อยนะ ถ้าใครเจออะไรเล็กน้อยก็ตามนะ
ติดต่อครอบครัวนี้ไปหน่อยหรือไม่ก็ติดต่อไปที่
ตำรวจสพบ้านไร่จังหวัดสุโขทัยก็ได้นะครับ